ไปดูเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องการส่งของผ่านบริษัทรับส่งของเอกชน
คนรับของเนี่ยเซ็งสุดทำไมไม่จะไม่เซ็งล่ะพี่ ไอโฟ
ไอโฟนที่ส่งมาผ่านบริษัทเอกชนนะฮะแปดเครื่อง พอได้รับนะ
คือมะม่วงลูกเดียวอย่างที่คุณวรพรเอามาเมื่อวาน
ไอโฟนแปดเครื่องส่งมาได้มะม่วงลูกเดียวนะฮะงานนี้นะ
เจ้าของไอโฟนเอาเรื่องตามพิกัดเช็คบินเลย
สายชาร์จ ที่เหลืออยู่ไหน เรามากี่
เอาเอามาพูด เอ้ย เอามาแค่เนี้ยครับ
มันมีแปดเครื่อง แบ่งกัน ไปไปขึ้นไปคุยกับลุงครับ ไปลงพัก
คุณพิมนิพาสงวนรัฐอายุสี่สิบสี่ปีเธอเป็นเจ้าของ
ไอโฟนที่ถูกขโมยครับเธอมาจากราชบุรีโน่นมาที่พิศนุโลก
มาตามหาไอโฟนของเธอที่ถูกพนักงานบริษัทขนส่งเอกชน
ขโมยไปครับคุณผู้ชมครับเธอออกตามหาพร้อมกับตำรวจชุดสืบสวนนะครับ
ขโมยไปคนเดียวแปดเครื่องฮะ
แล้วก็ไปขโมยมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของลูกค้าอีกนะ

แล้วก็มายัดใส่กล่องไอโฟนแทนนี่แหละฮะ
จากนั้นนายพรเทพก็เอาไอโฟนมาขายต่อให้นายเอกสามเครื่อง
ตำรวจตามไปจับตัวได้ที่บ้านพักในอำเภอเมืองพิสุนุโลกครับ
นายเอกในสารภาพบอกว่าขายต่อแล้วพี่
ขายไอโฟนสามเครื่องไปให้คนที่ระยองแล้ว
ก็ทำให้เมียของนายเอกเนี่ยขอชดใช้ให้เจ้าของ ไอโฟน เนี่ยเครื่องละ สี่พัน บาทนะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่
ผ่านมาครับคุณพิมนิพาให้น้องที่ทำงานกับเธอเนี่ย
มาให้ที่ราชบุรีแปดเครื่องน้องก็ส่งสลิปหลักฐานยืนยันการส่งมาเรียบร้อย
เมื่อวานนี้ครับบริษัทขนส่งเอกชนรายหนึ่งมาส่งของเธอก็รับ
มันก็น่าจะสักประมาณกิโลได้ไหมคะ
โอ้โหแสดงว่าคุณวรพรสั่งของทางออนไลน์บ่อยนะครับ
คือเธอรับมาแล้วผิดปกติอะแล้วข้างในมันคลอกแคลกคลอกแคลกคลอกแคลกนะครับ
มันวัตถุข้างในมันเคลื่อนไหวได้เธอไม่ได้การแล้วแกะออกดูเลย
ข้างในเจอมะม่วงลูกหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะ มะม่วงลูกหนึ่งไว้ดูต่างหน้า
เอาทางสำนักงานใหญ่ของบริษัทขนส่งชี้แจงแบบนี้บอกว่า
เนื่องจากสินค้าที่ส่งเป็นสินค้ามือสองไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับเคลม
และร้านที่ไปส่งก็ไม่ใช่ตัวแทนของบริษัทโดยตรง
ส่วนทางร้านยืนยันว่าน้ำหนักตอนส่งนะที่ผมบอกคุณวราพรแม่นจริง
โลสี่ขีด หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมตอนส่งแต่พอมาถึงปลายทางปลายทางชั่งน้ำหนักปั๊บ
เหลือไม่ถึงครึ่งโลครับโอ้โหเหลือไม่ถึงครึ่งกิโลกรัมฮะ
ปรากฏว่าสามเครื่องปรากฏ อยู่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนี่ไงอ่า

ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์คัดแยกพัสดุภาคกลางตอนล่างของบริษัทนี้
พิกัดอีกสองเครื่องอยู่ใกล้กับเครื่องแรกเจออยู่ที่อำเภอเมืองพิสุนโลก

สำหรับความคืบหน้าทางคดีนะครับท่านผู้กำกับสภ.บางระกำนะครับ
แจ้งข้อหากับนายพรเทพลักทรัพย์นายจ้าง
ส่วนนายเอกเนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อหานะครับอยู่ระหว่างการสอบสวน
น่าจะรับของโจรหรือเปล่าคือตำรวจบอกต้องดูที่เจตนา
คือเขารู้หรือเปล่าว่าของเนี่ยมันขโมยมาต้องตามกันต่อครับ
ค่ะ ก็ต้องรอสืบสวนกันต่อไปนะคะ